เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดยาลา
ใช่ค่ะกรณีที่คนร้ายได้ใช้อาวุธสงคราม
มายิงถล่มป้อมยามจุดตรวจชรบลำพญา
ที่จังหวัดยะลาทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า ศพบาดเจ็บอีก ห้า นะคะ

ล่าสุดสามารถจับตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งราย

แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถขอสารออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องได้ในเร็วนี้ค่ะ
พันเอกปราโมทพรมอินโคศกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ก็ยืนยันว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะประกาศเคอร์ฟิลล์
ในพื้นที่เพื่อที่จะตามล่าหาคนร้ายที่ก่อเหตุยิง
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบตำบลลำพญาที่จังหวัดยะลานะคะ
แต่วิธีการที่จะใช้เนี่ยคือจะใช้มาตรการทางกฎหมาย
ด้วยความระมัดระวังเพื่อไม่ให้ไปกระทบต่อสิทธิ์
และเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน
ส่วนบุคคลที่คอยให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือว่าให้ที่พักพิง
อันนี้ทางด้านโฆษกบอกว่าจะมีความผิดตามกฎหมาย
อัตราเดียวกันกับฐานความผิดของผู้ที่ก่อเหตุรุนแรง
ส่วนความคืบหน้าการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการสนที่กำลังกันหลายหน่วยงานเลยค่ะ
มีการส่งชุดลัดตระเวนพื้นที่เชิงเขานางจันทร์สี่จุด
ในพื้นที่ตำบลลำพญาไปจนถึงพื้นที่บ้านผงผง
หมู่สี่ตำบลปากล่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ทีนี้ตอนที่มีการลาดตระเวนไป
ก็ไปเจอเป็นเพลิงพักร้างมันมีเต็นต์สีดำ
แล้วพอเข้าไปดูก็สามารถยึดของได้จำนวนนึงนะคะ
เอาของตรงนี้มาตรวจสอบหาความเชื่อมโยง
ใช่ครับเพราะมันมีอุปกรณ์หลายรายการนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ายางขวดน้ำกล่องยากันยุง
แล้วก็ผ้าขาวม้าที่อาจจะเป็นของคนร้าย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องส่งตรวจพิสูจน์ต่อไปนะครับ

ตรงนั้นเป็นพื้นที่รอยต่อจังหวัดยาลาแล้วก็จังหวัดปัตตานี
ก็เข้าไปตรวจสอบในเก้าหมู่บ้าน
แล้วการสอบถามผู้ต้องสงสัยที่ตอนนี้ควบคุมตัวได้หนึ่งราย

ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการซักถาม
เพื่อที่จะขยายผลไปยังเครือข่ายที่ก่อเหตุนะคะ
โดยตอนนี้เนี่ยก็ยังซักถามอยู่ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบ
ค่ายอิงคยุทธบริหารที่จังหวัดปัตตานี
เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยรายนี้ยังให้การภาคเศษ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ข้อมูลที่ให้การเบื้องต้น

ว่าจะเป็นพวกปลอกกระสุนเป็นร้อยปลอกผ้าพันคอ
รวมถึงรอยเลือดแล้วก็ยังมีหลักฐานอื่นอื่นเนี่ย
เชื่อว่าจะสามารถเอาหลักฐานตรงนี้
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องได้
แต่ว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ตรวจสอบพยานหลักฐานให้รอบครอบก่อน
คือเรื่องนี้เมื่อวานแม่ทัพภาคที่สี่ก็บอกนะฮะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หลาย
เหตุการณ์เช่นยิงอศที่บ้านปากหาบรังอำเภอเมืองปัตตานี
แล้วก็คดีปล้นร้านทองที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขรา
แม่ทัพภาคสี่บอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ ค่ะ